คุณผู้ชมฮะไปดูรักต่างสายพันธุ์ไหม

มีอะไรกับอะไรสายพันธุ์แรกช้างดิฉันเดา

เจ้าเฮ็กครับ อันนี้เป็นชื่อน้องหมาสีดำสามปี
อีกตัวนึงอีกตัวนึงเดี๋ยวคุณดูนะ

ใช่นี่ตัวแม่ดิฉันจะบอกสีขาวก็ไม่ใช่ละ

ตาลเนี่ย มอมแมมนิดหน่อย
ใช่ ชื่อว่าเจ้า แตงโม อายุสอง ปี ก็ไม่ได้คุ้นชินกัน ง่ายนักนะครับ
เขาขึ้นขี่หลังพลาย

นี่อยู่ที่ปางช้างเทียมจันทร์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

คือมีคุณเต้คุณเต้ควานช้างคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลย

ถ่ายคลิปบ้างแล้วก็ถ่ายวีดีโอเอาถ่ายรูปบ้าง
ระวังนะลูกเฮกครับกับแตงโม
เดี๋ยวกลัวจะร่วงลงมาไง

เจ้าเฮกครับกับเจ้าแตงโมเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กเลย

ก็เลยกลายเป็นเพื่อนซีต่างสายพันธุ์ทั้งสามตัวเลย
เจ้าของปางช้างเทียมจันทร์อย่างคุณปานทองสะอาดศรีเนี่ยนะคะ
บอกว่าความผูกพันระหว่างช้างกับน้องหมาในปางเนี่ย
ทุกวันเลยช้างจะเดินเข้าไปหาไปในป่าหากินตามธรรมชาติ
จะมีเจ้าหมาสองตัววิ่งไปด้วยวิ่งนำเลยนะ

ปิดเอาเคลียร์เส้นทางเอาปลอดภัยแล้ววาเลนไทน์มาได้

เจ้าเฮกเจ้าตุบตัวดำเนี่ยสไลด์
จะล่วงลงมาแล้วเพราะว่าแหมหลังช้างมันไม่ใช่เรียบไง

ซึ่งเป็นภาพความประทับใจนักท่องเที่ยวที่ไปปางช้างแห่งนี้

นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะที่ดึงดูดให้คนไปเที่ยวนะคะ
น่ารักดีนะครับ พักกัน ไม่เห็น ภาพนี้